นิ้วไหนร้ายต้องตัดทิ้ง คุณผู้ชมเคยจำคำนี้ใช่ไหม เฉือนออกเลย
พูดถึงเรื่องตำรวจค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คราวนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทำไมตำรวจถึงเอาปืนหลวงเนี่ย
เอาออกไปขาย ไม่ใช่กระบอกสองกระบอกที่วางพรืดอยู่แบบนี้ โอ้โห
ร้อยกว่ากระบอกค่ะ โอ้โหมันกลายเป็นประเด็นแล้วก็ต้องไปตามจับกุมตัว ครับ
ผู้ที่ก่อเหตุก็คือตำรวจนี่แหละ นี่ชุดสืบนะ เออ
เขาจับกลุ่มตัวดาบตำรวจชาวลิศพุ่มขจรอายุสี่สิบสองปี
ซึ่งดาบตำรวจชาวลิตเนี่ยเป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามที่สภ.ปากเกร็ดค่ะ
กลายเป็นผู้ต้องหาขโมยอาวุธปืนที่สพปากเกร็ดเนี่ย
นี่คนนี้เลยไปจับกลุ่มตัวได้ที่ห้องพัก
จริงเขาอยู่สพปากเกร็ดที่นนทบุรีใช่ไหมแต่ไปจับกลุ่มตัวได้ที่ห้องพักในโรงแรม
โน่นที่หนองคายค่ะที่บ้านหนองเดิดอยู่ใกล้กับสะพานชายแดนไทยลาวเลยอะ
ครับ แล้วเตรียมแล้วเตรียมจะไปหาภรรยาชาวเวียดนามจะหนีออกนอกประเทศแล้วอะค่ะ
แต่ยังไม่ทันหนีนะ เขาไปตระเวนอยู่แถวชายแดนก่อนแล้วฮะ ใช่
ก็กะวางแผนหลบหนีแหละครับ ใช่โดนรวบตัวได้ซะก่อนคือไปหลายวันแล้วนะ
แล้วพอเจ้าหน้าที่เขาตามไปนะเจ้าหน้าที่ที่ฝั่งหนองคายเขาก็ตามไปจับกลุ่มตัวได้
แล้วดาบชาวลิตนะเป็นคนที่ดูแลการเบิกจ่ายอาวุธปืนของทางโรงพัก

เป็นคนดูแลการเบิกจ่ายอาวุธปืนแต่ ลัก ปืนซะเอง ทำซะ เอง ใช่ค่ะ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าอย่างนี้แหละเพราะเขาเป็นคนถือกุญแจคลังอาวุธไง
ไม่ใช่เพิ่งทำมาไม่กี่เดือนนะแต่หน้าที่นี้เขาทำมาสิบแปดปีแล้ว
ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดนะคะอุ้ยทีนี้พอมีการไปตรวจสอบปืน
ปรากฏว่าปืนหายไปทั้งลูกโม่แบบแมกกาซีนยี่ห้อกล็อกสิบเก้า
ยี่ห้อ ซิกซาวเออร์ พี สามสองศูนย์ มันหายไป อือฮึ
ทีนี้ผู้กำกับสพปากเกร็ดนะก็ตามหาสิหายปืนหายไป
พร้อมกับดาบชาวลิตนั่นแหละเลยคิดว่าคงใช่แน่ ครับ
ทางผู้กำกับสภ.ปากเกร็ดก็แจ้งความดำเนินคดีขอศาลจังหวัดนนทบุรีออกหมายจับค่ะ
ดาบชาวลิตก็ต้องโดนเรื่องของการลักทรัพย์ในสถานที่ราชการ
ทีนี้พอไปจับกลุ่มตัวดาบชาวลิตได้เขายอมรับนะว่าเขาเป็นหนี้พนัน
แล้วเนี่ยเอาปืนพวกนี้ค่ะไปขาย
ขายขั้นต่ำเนี่ยกระบอกละสองหมื่นคุณผู้ชม
ทยอยขายนะคุณนะเอาไปทีละกระบอกสองกระบอก
ค่อยเนียนออกไปเรื่อยนะฮะไปขาย ไปขายไปขาย ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยเอาออกไปเป็นร้อยอะ เออ
แล้วถามนะตอนที่ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพา
วันออกหูเลยบิ๊กโจ๊กเนี่ย โมโหมากแล้วตอนถามว่าแบบ
นี่ทำคนเดียวหรือเป็นขบวนการดาบชาวลิตยอมรับว่าทำคนเดียวนะ
และไอ้ปืนร้อยสามสิบสี่กระบอกที่เอาไปเนี่ย
ถามว่าคนที่รับซื้อผิดไหมผิดค่ะคุณผู้ชม
แล้วมันมีเบาะแสด้วยนะว่าคนที่ซื้อปืนไป
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะไปขยายผลไปจับกลุ่มตอนนี้
รู้แล้วจะตรวจค้นเก้าจุดยังไงจะตามปืนมาให้ครบ

ใช่ฮะถามว่าบิ๊กโจ๊กเชื่อไหมว่าทำคนเดียว
โจ๊กบอกอาจจะทำคนเดียวก็ได้
แต่ว่าไอ้ทำมาตั้งแต่ช่วงเดือนเมษาปีนี้ยังไม่เชื่อ
อาจจะทำมาก่อนหน้านี้โอ้โหหลายปีที่คุมคลังปืนอยู่ในสิบแปดปีเนี่ย

และสิ่งสำคัญไม่ใช่ผิดที่นายคนเดียว

แต่ผิดถึงระดับผู้บังคับบัญชาด้วยที่ไม่ใส่ใจ

ก็นี่ไงเดี๋ยวจะซวยไปถึงทางผู้กำกับโดนเด้งด้วย
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวให้ฟังบิ๊กโจ๊กก่อนค่ะ

ว่าเขาเป็นคนนำปืนไปจำนำนะครับนะไปจำนำไปขาย
นะครับ ใช้ช่วงเวลาไหนยังไง

ว่าปืนขนาดนี้เนี่ยไม่ได้ทำในสองปีหรอกนะครับ

บิ๊กโจ๊กบอกว่าลองคูณบวกลบคูณหารเอาเองผู้สื่อข่าวนะ
ถ้าเอาไปขายก็บอกละ สองหมื่น สามหมื่น เนี่ย

ใช่ แล้วนี่ดูภาพวันนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมนะฮะ ครับ
เพราะทางตำรวจสพปักเกร็ดเนี่ยก็คุมตัวดาบชาวลิต

ต้องมาจับตัวเพื่อนร่วมงานเนี่ย
ดาบตำรวจชาวริสมาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
สีหน้าท่าทางนี่ใส่ชุดคลุมมาหมดเลยนะ
มีฮูตแล้วก็ใส่แมสก้มหน้าแบบนี้
นักข่าวจ่อไมค์ถามค่ะตอนที่จะเอาตัวดาบชาวลิตขึ้นไปชั้นสอง

ดาบชวลิตตอบว่ายังไงลองฟังค่ะ มีอะไรอยากจะพูดหรือขอโทษไหมครับ เราติดพนันเราติดพนันจริงไหมพี่ ได้ขายปืนไป เรา ขออนุญาตนะครับ

ใช้เวลาประมาณกี่เดือนครับพี่ตั้งแต่เมษายนใช่ไหมครับ

เงินเงินเงินที่ได้มาเนี่ย เก้านะ
เงินที่ได้มาจากการขายปืนเราไปทำอะไรครับพี่ ขออนุญาตนะขออนุญาตนะเดี๋ยวมันมีกระบวนการที่ ค่อยๆนะค่อยๆ มีอะไร
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ
เพราะว่าคนก็กลัวว่าไอ้ปืนที่ถูกขโมยไป
มันไปขายต่อใน โลกมืดคุณผู้ชมฮะ
ซื้อขายกันโดยง่ายแล้วไปก่อเหตุอะไรหรือเปล่า
เอาไปขายในตลาดมืดแบบนี้นะฮะ

ต้องมีหลายคนไล่ระดับชั้นลงมาเลย
หลังจากนี้อาจจะต้องมีคนคุมคลังปืน
โดยถือกุญแจสองสามดอกเลย

บอกว่าต้องพูดตรงว่าเป็นเรื่องใหญ่
ระดับผู้บังคับบัญชาไม่ได้ใส่ใจ

ดูแลประชาชนและดูแลอาวุธให้ดี

แต่ถ้ามีข้อบกพร่องทั้งหมดทั้งมวล

ยกหูสอบถามทางรองผู้บัญชาการ

หนึ่งค่ะพลตำรวจตรีวีรพงศ์วงสมานนะ

เมื่อเช้าเนี่ยนะไปตรวจค้นเป้าหมายเก้าจุด
แล้วเจออาวุธปืนเพิ่มเจ็ดกระบอก

เมื่อคืนนี้มีคนเอาอาวุธปืน

มาวางที่หน้าสโมสรตำรวจช่วงสักประมาณสี่ทุ่มกว่า

เพราะอะไรพอรู้ข่าวไปอะ

จะซื้อไปจะเอาไปด้วยวิธีการไหนก็แล้วแต่ร้อนตัวไง

เอามาวางไว้ที่หน้าสโมสรตำรวจ
แล้วแล้วตอนที่เอามาวางเนี่ยนะก็มีการแจ้งตำรวจด้วย

ตำรวจก็เปิดกระเป๋าออกมาค้น เลยนะเมื่อคืนนี้ ใช่
เอ้าสงสัยคนที่รับซื้อปืนไปคงจะกลัวความผิดด้วย

รวมแล้วตอนนี้ที่ได้คืนมานะ
จากเมื่อคืนที่เอากระเป๋ามาวางไว้ที่สโมสรตำรวจ
กับที่ตรวจค้นอีกเก้าจุดได้สามสิบกระบอกแล้วนะ
สามสิบ สามสิบสี่ ใช่ไหมคะยี่สิบเจ็ด บวกกับเจ็ด สามสิบสี่กระบอกแล้ว ใช่ฮะ
พวกนี้ที่คุณสืบสกุลบอกว่าเอาไปขายในตลาดมืดอะ

ว่าปืนที่ถูกขโมยไปไม่ใช่ร้อยสามสิบสี่กระบอกค่ะ
รวมแล้วเนี่ยร้อยห้าสิบเก้ากระบอกโอ้โห

คุณผู้ชมเมื่อกี้เขาบอกกระบอกละเท่าไหร่นะสองหมื่น
คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า อะตัวเลขนี้ ยอดเงินทั้งหมดอยู่ที่
ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นอะแล้วมันไม่ใช่แค่ราคาสองหมื่นอย่างเดียวแน่
มีคนรับซื้อปืนโดยตรงจากดาบชาวลิตทั้งหมดสิบเอ็ดราย
และส่วนใหญ่เป็นคนคุ้นเคยในวงพนันเขาจะเอาไปขายต่อ
ตำรวจบอกว่าตำรวจรู้ตัวทั้งหมดแล้วนะ อันนี้บอกดังๆเลยครับ
เดี๋ยวดาบชาวลิศจะถูกนำตัวไป สอบสวน
แล้วก็ไปฝากขังที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่ง
เรื่องนี้ค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีมีคำสั่งเลย
ดาบชาวลิตออกจากราชการไว้ก่อน
เพราะว่าถือว่าเป็นการทำผิดวินัยร้ายแรง
ต้องคดีอาญาสร้างความเสื่อมเสียให้แวดวงศรีกากี
แล้วทางด้านผู้บังคับบัญชาผู้กำกับที่
สพก็โดนเหมือนกันโดนเด้งแล้วด้วยนะคะ
อยู่ระหว่างการสอบเพิ่มเติมตอนนี้ค่ะ
ตำรวจบอกมั่นใจนะว่าจะสามารถที่จะยึดอาวุธปืน
ที่ถูกลักขโมยไปเนี่ยกลับมาให้ได้ทั้งหมดนะครับ ค่ะอืม